แต่ตอนคืนหลังเที่ยงคืนก็ไปรับกัน
ใครอะ อักษรย่อเขียนมา

หันมาไม่ต้องให้กล้อง ไม่งั้นฉันจะไม่อ่านข่าวต่อ เออไม่ต้องให้กล้องเห็นเขียนมาเร็ว อย่าไปจับอย่าไปจับกล้องอย่าไปจับนะ เร็วๆเขียนเร็ว อยู่ๆก็มาทิ้งทวน ทิ้งเอาไว้อย่างนี้แล้วเพื่อ
แอนจี้จะบอก เออทิ้งไว้เพื่อ ถุยขอโทษค่ะ ไม่รู้มัน จะย่อทำไมอะไร

อ้าว